สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันดาวสุภาษรา
เมื่อวานว่าฝนตกหนักแล้ววันนี้ตกหนักกว่าเมื่อวาน
พื้นที่ไหนที่ยังไม่มีฝนวันนี้หลังคาบ้านคุณเตรียมรับฝนได้เลยค่ะ
วันนี้ฝนยังคงตกกระจายตัวเกือบทุกภาคและตกได้ทุกเวลาค่ะ
โดยเฉพาะพื้นที่ภาคอีสานตกเกือบทั้งภาค
ส่วนภาคตะวันออกก็ไม่น้อยหน้าตกตั้งแต่ช่วงสายลากยาวไปจนถึงช่วงดึกเลยค่ะ
ยกเว้นภาคเหนือฝนจะตกน้อยที่สุด
ส่วนพื้นที่ริมทะเลต้องระวังปัญหาน้ำท่วมขัง
ก่อนที่น้ำฝนจะไหลลงสู่ทะเลและที่สำคัญวันนี้ภาคใต้
กังวลทั้งเรื่องของฝนและคลื่นลมแรงค่ะ
คุณผู้ชมคะปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนยังเป็นสามตัวเดิมค่ะ
ร่องฝนที่พาดผ่านทางตอนบนของประเทศ
ที่ตอนนี้พัดขึ้นฝั่งที่ประเทศเวียดนามเรียบร้อยแล้ว

คลื่นในทะเลอันดามันสูงได้มากถึงสี่เมตร
ส่วนเรื่องของอุณหภูมิวันนี้อากาศไม่ร้อนจัดน่านอนมากค่ะ
กรุงเทพมหานครฝนเยอะมากกว่าเมื่อวานที่ร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ค่ะ
ยังคงเตือนนะคะพื้นที่รุ่มต่ำใกล้ทางน้ำไหลผ่าน
ระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากด้วยนะคะ